ส่วนในจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะคะก็มีกิจกรรมอย่างชาวจังหวัดสตูลก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชส่วนที่เชียงรายมีประชาชนร่วมใจกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจล้อมรอบเลขเก้าไทยนะคะเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชน
ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจ ล้อมรอบหมายเลขเก้าไทยอย่างสวยงาม แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงราย ก่อนที่ทุกคนจะได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงล้นเกล้าเผ่าไทย ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า เช่นเดียวกับที่จังหวัดหนองบัวลำพู
จำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คน ร่วมกันแปรอักษรเป็นรูปดอกบัวสีดำ แสดงความอาลัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บริเวณลานหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีนายธนากรอึ้งจิตไพศาลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี จากนั้นทุกคนก็ร่วมพิธีลงนามแสดงความอาลัย

แม้ร่างกายจะพิการแต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต และตั้งใจจะปั่นจักรยานไปให้ถึงพระบรมมหาราชวังให้ได้
ส่วนที่จังหวัดสตูลบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดประชาชนนับหมื่นคนและชาวเงาะป่าซาไกกว่า หนึ่งหมื่น คน ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ท่ามกลางบรรยากาศการร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจสองดวงมีหมายเลขเก้าไทยอยู่ตรงกลาง
และระหว่างรูปหัวใจมีตัวหนังสือคำว่าสตูลอย่างสวยงาม เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีนายพัทรพลรัตนพิเชษชัยผู้ว่าราชการจังหวัด
กล่าวคำแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลาเก้านาที
แสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ